คุณผู้ชมค่ะจริงแล้วเนี่ยทานน้ำใจของเหล่าดาราคนในวงการบันเทิง
ที่ส่งไปให้ผู้ประสบภัยภาคใต้เยอะมาก
แต่ว่าก็มีไม่น้อยเลยค่ะหลายครอบครัวนะคะของคนในวงการบันเทิง
ที่กลายเป็นผู้ประสบภัยด้วยค่ะ
มีคนนี้เลยนะคะนางเอกสาวจุ๋ยวรัฐยาค่ะ
มีการโพสต์ภาพบ้านเกิดของเธอ
ที่จังหวัดประจวบคีรีขันนะคะที่เต็มไปด้วยน้ำท่วมขังเลย
แล้วภาพที่คุณพ่อต้องใช้เรือพายเพื่อโดยสารค่ะ
แต่เหมือนว่านางเอกคนดังก็ยังคงยิ้มได้อยู่นะคะ
ได้มีการโพสต์ข้อความว่าป๊าป๋าใครเนี่ยเก่งที่สุด
พายเรือไปเลื่อนรถแป๊บบอกแบบนี้
แล้วก็ข้อความให้กำลังใจพี่น้องคนใต้ด้วยนะคะ
ให้ผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันค่ะ
และขอเป็นสื่อกลางช่วยบอกต่อความช่วยเหลือ
ไปถึงพี่น้องผู้ประสบภัยอีกแรงหนึ่งด้วย
ขณะที่คุณแม่ลูกแฝดอย่างนานารายบิน่านะคะ
ก็มีการโพสต์ภาพครอบครัวของตัวเองที่จังหวัดตรังค่ะ
ซึ่งก็ประสบอุทธกภัยในครั้งนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
พร้อมกับบอกเล่าถึงเหตุการณ์ว่าบ้านของคุณย่าของเธอ
ที่อยู่ในจังหวัดตรังเนี่ยก็ถูกน้ำท่วมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ

ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนผ่านเหตุการณ์นี้ไปให้ได้นะคะ
และขอให้ช่องทางในอินสตาแกรมของเธอ
บอกต่อความช่วยเหลือไปยังพี่น้องคนใต้ที่กำลังเดือดร้อนอยู่ด้วย
ส่วนขาเก่าเจ้าประจำจิตอาสาแรปเปอร์ลูกสี่คุณเจเจตรินค่ะ
ก็ยังคงเดินหน้าลงพื้นที่ที่จังหวัดสุราธานีนะคะ
แถมยังส่งสีภรรยามาช่วยอีกแรงหนึ่งด้วย
ได้มีการโพสต์ภาพคุณครูของตัวเองสมัยมัธยมปีที่สามนะคะ

เลยอยู่ที่อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรนั่นเอง
โดยคุณเจเขายืนยันเลยว่าจะเข้าไปให้ความช่วยเหลืออย่างเร็วที่สุด
และสัญญาว่าจะซ่อมบ้านของครูให้กลับมาเหมือนเดิมให้ได้ด้วยนะคะ
นึกถึงสมัยเราเรียนตอนเด็กมีคุณครูอยู่นะคะ
ตอนนี้คุณครูประสบอุทธกภัยหนัก
พี่เจก็ไม่ลืมบุญคุณของครู

คุณครูท่านนี้บอกว่าเป็นครูที่พี่เจกลัวที่สุดในโรงเรียน

แต่ว่าเมื่อวันนี้เมื่อวานก่อนที่ได้ไปเยี่ยมที่บ้านมา

ใช่ก็เลยสัญญาไว้ว่าเดี๋ยวจะช่วยซ่อมบ้านให้คุณครู
กำลังใจให้อีกหนึ่งคนค่ะพี่เอสุภาชัยค่ะ
สวนยางของครอบครัวที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
ก็ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมเช่นเดียวกันนะคะ
แต่ผู้จัดการดาราเงินล้านก็ไม่ลืมส่งต่อความช่วยเหลือถึงพี่น้องใต้ค่ะ
โดยเจ้าตัวนะคะได้มีการโพสต์ภาพ
ฝากเงินช่วยเหลือผู้ประสบอุทธกภัยครั้งนี้
เป็นจำนวนเงินหนึ่งแสนบาทเลยทีเดียวค่ะ
ใครที่พอมีกำลังในการหยิบยื่นน้ำใจ
ไม่ว่าจะเป็นอาสาสมัครลงแรงหรือว่ายอดเงินบริจาคต่าง
สิ่งของต่างทำกันได้นะคะส่งต่อน้ำใจให้กัน

เป็นกำลังใจให้สู้ไปด้วยกันค่ะ